ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
ภาพยนตร์แห่งปี สนับสนุนโดยกำกิ๊กเพียง
ได้รับรางวัลภาพยนตร์แห่งปีจากไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทั้งไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ด้วยนะครับ

ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สอง